คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะครับ
รถก็จมไปทั้งคัน
เรือก็จมไปทั้งคันยังโชคดีที่คนไม่จมไปด้วย

เออรถเรือลงน้ำหมดเลยแต่คนเนี่ยรอดมาได้
คุณผู้ชมจะงงว่าทำไมรถก็จมเรือก็จมนะฮะ

ของมูลที่สว่างบุญช่วยเหลือจังหวัดตราดนะครับ
กำลังดำน้ำค้นหารถกระบะโฟลวิวที่จมอยู่ใต้น้ำ
ความลึกสักประมาณ ห้าถึงหก เมตรบริเวณเขื่อนเขาสมิง
อำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดนะครับ
นี่จนกระทั่งสามารถที่จะลากรถที่จมขึ้นมาได้นะครับ
การปฏิบัติการค่อนข้างทุลักทุเล
เพราะว่าครั้งแรกใช้รถช่วยออกแรงดึง
แรงดึงเพื่อจะดึงรถโฟลวิวขึ้นมา

ก็เลยเจ้าหน้าที่ก็ต้องดำน้ำลงไปใหม่
เพื่อผูกเชือกกับรถโฟลวิวสีส้มที่มันจมลงไปนะฮะ
ก่อนที่จะช่วยดึงช่วยลากรถ
เพราะอะไรคุณคือนอกจากลากรถแล้ว
ต้องลากเรือขึ้นมาด้วยใช้เวลานานกว่าห้าชั่วโมงฮะ
ทีนี้ครับเจ้าของรถที่รอดชีวิตมาได้เป็นดาบตำรวจนะฮะ

ตัวผมและลูกชายซึ่งเป็นนักกีฬาเรือใบทีมชาติไทย
ขับรถกระบะลากเรือเร็วจะออกทะเลเพื่อไปตกปลาตกหมึก
ขณะที่กำลังถอยรถเพื่อจะนำเรือลงน้ำ
คุณผู้ชมฮะปรากฏว่ารถเขาเบรกไม่อยู่
ทำให้เรือมันไหลลงน้ำไปแล้วใช่ไหม
รถก็ไหลลงน้ำตามด้วยเขาทำไงดีคุณ
เขาก็ต้องอะไรนะเอาเกียร์เข้าเกียร์เอ็นไว้

กระโดดออกจากรถทันทีจนรอดพ้นออกมาได้
แต่ก็เห็นทั้งเรือทั้งรถจมไปต่อหน้าต่อตาคุณ
เจ้าหน้าที่ก็ดึงรถขึ้นมาได้นะฮะ
ก็เป็นโฟลวิวนะฮะเจ้าหน้าที่ยังงงเลย
บอกโหขนาดโฟลวิวนะยังเอาไม่อยู่เลยนะฮะ
น้ำหนักเรือแล้วก็พื้นมันเป็นทางลาดมาก
ทำให้เรือมันดึงรถลงไปด้วยนะครับ